รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศยามเช้านะคะ
วันนี้มาพบกัน สิบสี่ พฤศจิกายนตรงกับวันพระบิดาแห่งฝนหลวง
เป็นวันที่เฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมการทำฝนหลวงฝนเทียมขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งนะคะ
แต่ในช่วงระยะนี้เป็นช่วงฤดูหนาวและเข้าสู่ภัยแรง
สภาพอากาศไม่ได้เอื้ออำนวยในการทำฝนหลวงก็คงจะต้องพักยาวไปจนถึงช่วงประมาณปีหน้าต้นต้นปีนะคะ
แต่ว่าสภาพอากาศในช่วงของหน้าหนาวก็มีฝนตกลงมาได้บ้าง
โดยจะมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงของตอนบนของประเทศ
มาดูเรื่องสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
วันนี้อุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ

ส่วนตอนบ่ายเย็นวันนี้อุณหภูมิภาพรวมนะคะ
อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียส
เช่นเดียวกับกรุงเทพมหานครด้วยเช่นเดียวกัน
ปัจจัยหลักนะคะที่ทำให้เกิดอากาศที่มีทั้งร้อน
มีทั้งโอกาสเกิดฝนก็คือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุม
ทำให้ประเทศไทยที่มีอากาศร้อนอยู่แล้วเนี่ย
มีสภาพอากาศที่ปะทะกันเลยโอกาสเกิดฝนขึ้นมาได้บ้าง
พื้นที่วันนี้ภาคเหนือนะคะจะมีโอกาสเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่
มากสุดที่จังหวัดตากค่ะส่วนภาคอีสานนะคะ
มากสุดที่จังหวัดนครพนมโอกาสเกิดฝนประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
ส่วนภาคกลางรวมถึงแถบตะวันตกนะคะอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วก็มีลมแรงด้วย
ภาคตะวันออกฝนตกมากสุดที่จังหวัดระยอง
ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกอยู่ที่สงขลาและตรังนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นไม่มีรายงานฝนตกนะคะแต่ว่าใครที่เฝ้ารอเรื่องของอากาศหนาวอากาศเย็นมาค่ะ
แต่ว่ารอหน่อยนะคะช่วงนี้กำลังมาอาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ว่าได้มีโอกาสใส่เสื้อกันหนาวอย่างแน่นอน
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงจะต้องดูแลช่วยกันก็คือเรื่องของการใช้น้ำให้ประหยัด
เพราะมันคือทรัพยากรที่สำคัญนะคะแม้ว่าหลายคนหลายพื้นที่อาจจะไม่ได้รู้ซึ้งถึงความขาดแคลนน้ำ
แต่ยังไงให้ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะจะได้ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยการทำฝนเทียมมากนัก
เราต้องอยู่ได้ด้วยการที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมให้ดีนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ